คุณผู้ชมไปดูที่สุราธานีกันหน่อยนะคะ
มีเหตุการณ์ครูมวยแล้วก็นักมวยไปแจ้งความนะคะ
หลังไม่ได้ค่าตัวโดนเบี้ยวค่าตัวในศึก มวยดีวิถีภูทร ค่ะ
รวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติดสุดท้ายต้องยกเลิกการชกกลางคันไปเลยนะคะ
ที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะอยู่ที่สภ.เมืองสุราษฎร์ธานี
มีทั้งครูมวยมีทั้งนักมวยจากหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศเลย
รวมกว่า สามสิบ คนก็ไปแจ้งความกันที่โรงพัก
หลังทั้งหมดถูกเบี้ยวฆ่าตัวการต่อยมวย
ที่เขาจัดขึ้นค่ะภายในยิมมวยสนามกีฬากลางสุราธานี
ช่วงคืนวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
ก็เลยไปแจ้งความเอาผิดกับปูลมปชัยวัฒน์โปรโมเตอร์ประกบคู่มวย
และดรนิวัฒน์ ณ พัทลุงผู้สนับสนุนการแข่งขัน
ที่เบี้ยวค่าตัวนักมวยรวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆในการจัดการแข่งขันด้วย
ไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องเสียงค่าเวที
คือรวมความเสียหายนะคะประมาณ สองแสน บาทด้วยกัน
คุณผู้ชมแล้วการจัดการชกมวยครั้งนี้มีจุดเริ่มต้นมาอย่างไร

การจัดมวยครั้งนี้เขาใช้ชื่อว่าศึกมวยดีวิถีภูธรรวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติด
จัดขึ้นในนามของสมาพันธ์มวยไทยสมัครเล่นส่วนภูมิภาค
คือจัดให้มีการชกมวยเนี่ยนะคะ สิบเก้า คู่
ก็มีทั้งนักมวย ทั้งชาย ทั้งหญิงคือมาจากทั่วประเทศละค่ะค่ะ อืม
แล้วก็มีการขายบัตรให้กับผู้สนับสนุนพิเศษในราคา หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท
คือบัตรที่ขายเนี่ย ผู้สนับสนุนพิเศษเนี่ยขายออกมาก่อนหน้านี้ละประมาณสักสองเดือนล่วงหน้า
ส่วนหน้างานก็มีการขายบัตรเหมือนกันอยู่ที่ร้อยหนึ่งถึงสามร้อยบาท
ทีนี้พอถึงวันชกจริงค่ำวันที่สิบแปดธันวาคม
ก็มีมวยแฟนมวยเข้ามาหลายร้อยคนเลยนะคะ
แล้วก็มีนักมวยเนี่ยมาสิบเอ็ดคู่นะคะในการ ชกกันนะคะในการแข่งขันกัน
สุดท้ายนะคะมีการประกาศยุติการชกเพราะว่าเก็บค่าตั๋วได้น้อย
ไม่มีการจ่ายเงินค่าไม่มีการจ่ายเงินให้กับนักมวยค่ะ
พอมีการประกาศออกมาแบบนี้ดรนิวัฒน์ ณ พัทลุงมีการขึ้นเวทีไปเลยนะคะ
ขึ้นเวทีประกาศให้ชกต่อประกาศให้ต่อยกันต่อ
บอกว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบค่าตัวให้ทุกคนเอง
หลังจากนั้นก็มีการชกต่อเนื่องไป

พอเข้าถึงคู่ที่สามชกไปได้หนึ่งยก
คู่ที่ชกไปก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปถามหาค่าตัว
ปรากฏว่าคนจัดหายตัวไปแล้ว
ไม่เจอแล้วนะคะ ไม่ได้ค่าตัวนะคะ
ก็เลยยุติการชกและทั้งหมดเดินทางเข้าแจ้งความอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
คือเขาเอานักมวยที่โรงเรียนมาชกด้วย

แล้วบอกว่าโหทำไมทำกับเด็กแบบนี้
แล้วคิดดูสิเด็กแต่ละคนลำบาก

ความจริงเขาก็จะต้องได้ค่าชกแบบนี้เนาะ

ครูมวยก็ดีนักมวยก็ดี
ก็ต้องดูแลตัวเองกันมาก่อนหน้านี้นะคะ
บางคนเป็นมวยดังชกเวทีใหญ่ในกรุงเทพ
คือต้องยอมลดค่าตัวมาต่อยเลี้ยงชีพนะคะ

มีการดำเนินการบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็คำให้การของผู้ร้องทุกข์นาย
และจะนำทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไปค่ะ
จริงก็อยากให้ได้เงินค่าชกอะเนาะ